มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
มีชายคนนึงเขาขับรถกระบะนะ
แล้วก็ไปชนกับเสาไฟฟ้า อืม
ทีนี้พอตำรวจมาถึงขอดูใบขับขี่กลับโวยวายใส่ค่ะ
ผมรู้เรื่องกฎหมายดีไหนคู่กรณีอยู่ไหนนะคะ
แล้วก็โวยวายอยู่แบบนี้ค่ะรถผมมีประกัน
ผมไม่ใช่ผู้ต้องหาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
ผมไม่ใช่คนโง่ ใช่ เขาไม่มีสิทธิ์มาสอบสวนผม เออ มาเพื่อ จุด รถผมมีประกันอยู่แล้ว นี่ว่า ไม่เป็นไรผมจะเอาเอง โว้ย
พี่ไม่มีสิทธิ์ ผมไม่ใช่ผู้ต้องหาพี่ยาพี่ยา เอาเอามาตราไหนมาเอามาคุยเลยผมไม่ใช่ผู้ต้องหาอย่าอย่าอย่าอย่าถ้าไม่รู้ ไม่มีสิทธิ์ยังไง
กฎหมายอย่าอย่ากับผมผมบอก เลย เออผม บอกเลย ข้อหาพี่พี่ ใจเย็นครับ ข้อหาข้อหาอะไรครับ

พี่ตำรวจที่เดินผ่านกล้องเมื่อสักครู่บอกตาย
ชนเสาไฟฟ้าถามหาคู่กรณี

เออผมมีประกันนะรถผมมีประกัน
ตำรวจไม่มีสิทธิ์ผมไม่ใช่ผู้ต้องหาจะจับผมข้อหาอะไรครับ
ยายายาถามหาคู่กรณี
ประทะคารมกระดุเดือดแบบนี้นะคะ

ที่เขาขับกระบะไปพุ่งชนเสาไฟฟ้า
บนถนนดอนจานมุ่งหน้าวัดสวนเหลาที่บ้านค่ายจังหวัดระยองอะค่ะ
ทีนี้พอพบร้อยเวรโรงพักบ้านค่ายมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ชายคนนี้ก็ไม่ให้ความร่วมมือชี้หน้าด่ากราดโชว์กลางโชว์รู้กฎหมายแบบนี้ค่ะ
บอกย้ำอยู่แบบนี้ว่ารถผมมีประกันชนเสาไฟฟ้าก็ไม่ผิด
คือตำรวจพยายามจะอธิบายให้ฟังนะว่าการที่ขับรถชนเสาไฟฟ้าเนี่ยมันมีความผิด
ความผิดฐานขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหาย
เพราะว่าเสาไฟฟ้าเป็นของเทศบาล

ท้ายสุดก็ต้องเชิญตัวไปโรงพักแต่กว่าตัวจะเอาไปโรงพักจะ
กว่าจะเอาตัวไปโรงพักได้เนี่ยหลอกกันอยู่นานหลอกล่อกันอยู่นานนะคะ
สุดท้ายตำรวจเป่าวัดระดับแอลกอฮอล์รู้สาเหตุขึ้นมาทันทีเลยนะคะคุณ
เมานี่เองค่ะ ระดับแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยมีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
กฎหมายเขากำหนดไว้ไม่ให้เกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ถูกดำเนินคดีไปตามระเบียบนะคะ
อยากให้กลับมาเห็นภาพคลิปตัวเองจังเลย
ว่าว่าผิดหรือเปล่าไม่ต้องถามหาคู่กรณีคุณนั่นแหละครับ
คู่กรณีก็ตัวเองด้วยแล้วก็แอลกอฮอล์ด้วย
แล้วก็เสาไฟฟ้านี่มันเป็นทรัพย์สินทางราชการนะครับ
ขับไปชนนี่คุณต้องจ่ายตังค์ซ่อมเองนะชดใช้นะคะ